เอามาดูต่อกันที่เรื่องนี้กันบ้างดีกว่านะคะ

รวมไปถึงท่านนายกก็เป็นคนดัง
ดารงดาราก็อยากจะพบนะคะ

อย่างคุณเต้ยพงศกรเนี่ยจริงก็มีเป็น
หนึ่งคนที่จะต้องไปร่วมงานกับ

แหมไม่ได้เจอนายกเลย คือจริงนางไปออกรายการ

อยากจะได้มาเจอกันอีกครั้งหนึ่งอะไรอย่างนี้นะคะ
รายชื่อติดโผล่คนดังในวงการบันเทิงที่
จะได้เข้าพบท่านนายกที่ธรรมเนียบรัฐบาล
พงศกรบอกว่าก็เป็นเกียรติมากนะ
ที่ได้ทำหน้าที่พิธีกรเพื่อช่วยเหลืองานรัฐบาล

เขาพลาดโอกาสจะได้เข้าพบท่านนายกอีกครั้ง

เหมือนออกแนวเศรษฐกิจพอเพียงด้วย

แต่ว่าผมติดถ่ายภาพยนตร์ครับ

ที่เห็นข่าวออกว่าจะได้ไปรับ
แต่ว่าต้องขออภัยจริงเพราะว่าผมติดถ่ายภาพยนตร์
ผมอุตส่าห์ซื้อเสื้อเป็นรูปลุงตู่ไว้เลย

คือเสียดายที่แบบไม่ได้ไป เสียดาย

อยากไปจริงอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งเรียกอบรมนะครับ
ท่านเลยที่ไปนะคะ ก็ดาดงณเดชน์ก็ไปกันหมดเลยนะคะ ดาราคนไหนไม่ว่างพี่แจ๊กกะรีนกับเชอรี่ว่างนะคะท่านนายกเรียกไปได้แต่ไม่ต้องอบรมมากช่วยงานรัฐบาลได้อยู่ จะเป็นโดนเบิร์ดกระโหลกเหมือนคุณอารยานะคะอันนี้แซว